กลับมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะ

จับภรรยาเป็นตัวประกันค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวไปดูนะเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไป

คือตัวฝ่ายชายยังดึงคอเสื้อภรรยา

แล้วทางเจ้าหน้าที่บอกว่าปล่อยผู้หญิงก่อนปล่อยผู้หญิงก่อน

จนสุดท้ายตัวผู้ชายปล่อยคอเสื้อผู้หญิง
และทั้งคู่ก็ปลอดภัยทั้งคู่แหละนะฮะ

คือทาวน์ฮาวส์ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบที่ชนบุรี
คือปฏิบัติภารกิจกันยาวนานต่อเนื่องแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืด

เนี่ยค่ะพอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ตำรวจสพสัตหีบก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบเลย
แล้วจะช่วยเหลือตัวประกันที่เป็นฝ่ายภรรยาเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมกับสามี
ก็คือนายเฉลิมศักดิ์พยักษาอายุยี่สิบเก้าปี
แต่คือเขามีอาการแบบคุ้มคลั่งมากนะคะ
แล้วก็จับตัวภรรยาวัยสามสิบเจ็ดปีเป็นตัวประกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ยุทธวิธีที่เพื่อให้ความปลอดภัยเกิดขึ้นนะนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องพยายามทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชม
โดยทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกปัญญาดำเล็ก
ผู้กำกับสพสัตหีบที่ไปควบคุมสถานการณ์เนี่ย
เรียกเจ้าหน้าที่มาปรับแผนกันเป็นระยะเลย
เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวประกัน
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุเองซึ่งเป็นสามีเนี่ย
ก็มีอาการอ่อนเพลียแล้วทีนี้มีการออกอุบายค่ะ
นี่ให้เพื่อนสนิทเอาอาหารเอาน้ำดื่มไปให้
ทีนี้เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมกำลังตำรวจรออยู่ด้านนอก
พอเพื่อนสนิทเอาอาหารเอาน้ำดื่มไปให้

แต่ว่าตอนนั้นนะตัวของผู้ก่อเหตุยังล็อกคอภรรยาไว้อยู่เลย
ใช่แล้วมันเป็นจังหวะที่ในตัวผู้ก่อเหตุเองเขาก็หลงกล
มาเปิดประตูเจ้าหน้าที่เข้าไปพอดี

เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะแยกตัว

ก็ช่วยเหลือภรรยาออกมาได้ปลอดภัย

คู่นี้ชอบมีปากเสียงทะเลาะกันประจำเลย
ฝ่ายสามีก็จะทำร้ายร่างกายภรรยา

โดนตีเขาทุกวันเนี่ยก็เลยตัดสินใจจะบอกเลิกกับสามี
แต่สามีไม่ยอมเลิกหายไปประมาณสองถึงสามวัน
กลับมาอีกรอบนึงจะง้อขอคืนดี
ง้อขอคืนดีภรรยาแต่ไม่สำเร็จ
ก็โมโหค่ะจนคุ้มคลั่งแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่ว่าตำรวจคุมตัวฝ่ายสามี
ระงับสติอารมณ์ที่โรงพัก

แต่ตอนที่จับกลุ่มตัวได้ตัวฝั่งผู้ก่อเหตุ
เขาบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนา
ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายภรรยาเลย
แค่ผมอยากมาขอคืนดีเท่านั้นเอง
ผมไม่ได้คิดจะฆ่าเธออะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อวันนี้เนี่ยเมื่อเช้า
ผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ

แล้วภรรยาของผู้ก่อเหตุก็ออกไปทำงาน
เพื่อนบ้านอะบ้านเพื่อนบ้านก็ปิดเงียบ
ออกไปทำงานเหมือนกันเพราะว่าที่แรกนักข่าวของเรา
จะไปถามเพื่อนบ้านไงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้เราก็ไปเจอเจอกับนางลุนฉิมงาม
ซึ่งเป็นพี่สาวของฝ่ายหญิง
ก็ไปถามกับเนี่ยค่ะนางลุนซึ่งเธอก็บอกว่า
ไม่รู้สาเหตุที่ทั้งคู่ทะเลาะกันเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน
แต่วันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุก็มีเพื่อนบ้านมาบอก
รีบไปดูน้องสาวแล้วก็แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยไกล่เกลี่ย
แยกย้ายกันไปแล้วแต่ว่าฝ่ายชายไม่ยอมหยุด
ย้อนกลับเข้ามามาก่อเหตุทำร้ายน้องสาวถึงที่บ้าน
ทีนี้ก็เลยต้องไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่สุดท้ายก็ยังมาเกิดเหตุการณ์ถึงขั้นจับเป็นตัวประกันนะคะ
ทีนี้ฝ่ายสามีเนี่ยตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาแหละ
ความผิดฐานบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
หน่วงเหนียวหรือกักค้างผู้อื่นและข่มขืนใจผู้อื่น
ทีนี้ก็ต้องคุมตัวฝ่ายสามีเนี่ยนะคะ
ส่งสารพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ